ไทยรัฐเจาะประเด็นในช่วงแรกไปดูกันก่อนเรื่องของอุบัติเหตุ
เกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
เป็นรถจักรยานยนต์ไปตกหลุมเสียหลักล้ม
แล้วก็ถูกรถกระบะที่ตีคู่กันมาเนี่ยทับซ้ำ
จากนั้นค่ะคนขับรถกระบะหยุดรถแล้วก็ลงมาดู

ตำรวจกำลังเร่งตามตัวมาสอบสวน
ติดตามเหตุการณ์นี้พร้อมกับอุบัติเหตุอื่นๆจากรายงานนี้กันเลยค่ะ
นี่เป็นภาพกล้องหน้ารถจากพลเมืองดีจับภาพ
ขณะที่รถจักรยานยนต์ขี่มาในช่องทางด่วน

ขาเข้าชนบุรีหมู่สองตำบลบางวัว

และเกิดตกหลุมทำให้เสียหลักล้ม
แล้วถูกรถกระบะสีขาวที่ขับคู่กันมา
เหยียบซ้ำก่อนขับหลบหนีไป
ทำให้นายสอนชัยอายุสิบเก้าปีได้รับบาดเจ็บสาหัส
ขณะที่พลเมืองดีได้ขับรถไล่ติดตาม

คือ หนึ่ง ขข เจ็ดสามศูนย์ห้า กรุงเทพมหานคร

ด้านตำรวจสพบางปะกงเร่งติดตาม
คนขับรถกระบะคันดังกล่าวมาสอบสวน

ส่วนที่จังหวัดปฐุมธานีกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพขณะที่รถเก๋งวิ่งมาด้วยความเร็ว
และเฉียวท้ายรถกระบะที่จอดอยู่ข้างทาง
ก่อนพลิกตะแคงคนขับได้รับบาดเจ็บ

ภายในซอยลำลูกกาหกตำบลคูคศ

ตำรวจสภ.คูคตตรวจสอบรถกระบะ

ใกล้กันพบรถเก๋งซึ่งอยู่ในสภาพพลิกตะแคง

ตรงข้ามกับบ้านตั้งแต่ช่วงเช้า

และผู้โดยสารซึ่งเป็นผู้ชายทั้งสองคน
ออกมาจากรถเก๋งได้อย่างปลอดภัย
ก่อนที่ญาติมานำตัวส่งโรงพยาบาล
ปิดท้ายที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

พบรถเก๋งสภาพหน้ารถพังยับเยิน

รถพ่วงสิบล้อบรรทุกไม้ยางพาราท่อน
มาเต็มคันรถจอดชิดขอบถนน

มีร่องรอยการชนได้รับความเสียหายเล็กน้อย

ของรถเก๋งเป็นทางยาวประมาณยี่สิบเมตร

คนขับรถเก๋งที่มาพร้อมกับญาติสี่คน

หลังกลับจากเยี่ยมญาติที่จังหวัดชนบุรี

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน